ได้ดูคลิปนี้แล้วก็มีความสุขก็เลยอยากให้คุณผู้ชมได้ดูด้วยกันนะคะ
หมาตัวหนึ่งไม่รู้ว่าไปเรียนการแสดงที่ไหนมา
มันแกล้งทำเป็นขาเป๋ขาพิการเพื่อที่จะข้ามถนน
คือทำแบบนี้ตั้งใจให้คนหยุดให้ไง

เดินพิ้วไปเลย โอ้โห นอกจากจะอารมณ์ดีกับหมาแล้ว

ให้รถที่กำลังแล่นผ่านไปผ่านมาหยุดให้มัน
ทำไมเขารู้อะ เออ

คุณผู้ชมหลังจากที่เกิดคลิปน่ารักแบบนี้แล้วนะคะ
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปหาข้อมูล
เจ้าหมาจอมเล่เล่เหลี่ยมตัวนี้ใหญ่อย่างนั้นเลย
เจ้าหมาน่ารักแล้วกัน มันชื่ออะไรนะคะแสนรู้มาก
ทราบชื่อมันคือเจ้าบอดเป็นหมาเพศผู้อายุห้าถึงหกปี
ตาข้างซ้ายของมันบอดอาศัยอยู่ที่ตลาดเกษตรสุวพันธ์
เมืองอ่างทองแล้วของโปรดของมันคืออะไรรู้ไหม
อะไรคะลูกชิ้นทอดก้อนน้ำแข็ง
เข้ากันดีนะ น้ำจิ้มไม่เอาเอาก้อนน้ำแข็งแทนค่ะ
ทางแม่ค้าในตลาดเกษตรสุวพันธ์เล่าบอกว่า
มีคนนำเจ้าบอดมาปล่อยทิ้งไว้ที่ตลาดนี้นานหลายปีแล้ว
แม่ค้าในตลาดก็ช่วยกันดูแลให้อาหารมันกินมาโดยตลอด
ข้ามถนนนั้นก็เห็นกันมานาน

มันไปเรียนรู้พฤติกรรมแบบนี้มาจากใครค่ะ
รู้มากเหลือเกินนะเจ้าบอดทำไมมันน่ารักแบบนี้
คุณผู้ชมแม่ค้าเล่าต่อนะคะบอกว่าจริงแล้วก่อนหน้านี้
เจ้าบอดเนี่ยเคยเกเรมาก่อนนะคะแต่ตอนนี้กลับตัวกลับใจแล้ว
เมื่อก่อนเนี่ยเคยก่อวิรกรรมไปกัดคนขี่สามล้อ
แม่ค้าเขาก็เลยโกรธเอาเจ้าบอดไปทิ้งไว้ที่จังหวัดสิงห์บุรี
แต่ด้วยความเฉลียวฉลาดของมันนะคะแสนรู้มาก
บอดวิ่งจากสิงห์บุรีกลับมาที่อ่างทอง
มาอยู่ที่ตลาดเกษตรสุวพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ
แต่การกลับมาครั้งนี้มันเลิกก้าวร้าวเลิกเกเร
ค่ะ แม่ค้าก็เลยเอ็นดูมัน
รักมันฉลาผูกพันกับมันล่ะค่ะ
และในช่วงที่มาจากสิงห์บุรีผ่านอ่างทอง
อาจจะไปแวะเรียนการแสดงที่ไหนมาด้วยก็ได้